สถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

สรุปของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเมื่อวานนี้
เป็นวันที่สามในการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรค่ะ
เมื่อวานเกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งนะคะ
เสียชีวิต สี่สิบเจ็ด ศพ บาดเจ็บ ห้าร้อยหกสิบ รายค่ะ
สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ยังคงเป็นดื่มแล้วขับขับรถเร็ว
ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด

ส่วนใหญ่เกิดบนถนนเส้นทางตรงและกรมทางหลวง
สำหรับจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดตอนนี้คือ

แต่จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด

โดยยอดรวมอุบัติเหตุสะสม สาม วัน
เกิดอุบัติเหตุไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสี่ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ศพ
บาดเจ็บ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย

เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดค่ะ
ส่วนจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุด
คือนครปฐมส่วนกรุงเทพ

นอกจากนี้นะคะ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนได้กำชับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ ดูแลให้หมดเลยค่ะ ครอบคลุมทั้งเส้นหลักเส้นรอง พร้อมทั้งจัดชุดสายตรวจดูแลความปลอดภัยเส้นทาง

ให้มีพฤติกรรมที่มีพฤติกรรมเสี่ยง

ที่มีอายุไม่ถึงยี่สิบปี

ขณะที่นายสุริยันหงวิลัยโคศกศาลยุติธรรมเปิดเผยว่า
วันนี้นับจากวันแรกของเจ็ดวันอันตราย
มีคดีที่ขึ้นสู่การพิจารณารวมแล้วตอนนี้นะคะ
วันเองหารออกมาตกวันละ สามพัน คดี
รวมทั้งหมดตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบห้า คดีนะคะ
ข้อหาที่มีการกระทำความผิดสูงสุดคือ

ขับรถแล้วเมาสุราตั้ง เก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก คดีนะคะ
รองลงมาขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต
และรองลงมาอีกก็คือขับรถขณะเสพยาเสพติดนะคะโอ้โห
วันละ สามพัน คดี เยอะมากนะคะ

เขาบอกว่ากรุงเทพถ้าดื่มเนี่ยโอเคใช้แท็กซี่บริการอื่น

แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกรุงเทพ
บางคนถ้าสมมุติว่าดื่มไม่ขับแล้วเขาจะกลับยังไง
อ่าเป็นคำถามนะ แบบนี้ คือมันอาจจะต้องมีวิธีการ
อย่างเช่นถ้าดื่มจริงเอาอยู่ค้างบ้านเพื่อนไปเลย
หรือไม่ก็เอาให้ส่างก่อนแล้วค่อยขับดีไหม
และถ้าไปเที่ยวผับโอ้ยก็เป็นปัญหาของเขาอีก
จะเดินไป ไม่ดื่มสิคะต้นเหตุไม่ดื่ม